ท่านผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ใครเห็นก็อดสงสารเด็กหนุ่มคนนึงไม่ได้นะครับน้องเนี่ยอายุเพิ่ง๑๔ปีนะพิการนะครับแขนเนี่ยด้วนทั้งสองข้างแต่ถูกรุ่นพี่นะตัวใหญ่ด้วยนะเป็นรุ่นพี่ผู้ชายคนนึงนะครับทำร้ายแบบไม่ยั้งเลย
ใช่ค่ะโอ้โห นี่เห็นไหม ไปต่อย ดูสิ คือคนที่เห็นคลิปนี้ก็ บอกเลยว่าทำไมทำร้ายคนไม่มีทางสู้
ถูกต้อง คือเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะน้องเขาเขาไม่มีแขนสองข้างอืม ใช่ค่ะ ไม่มี เลยเนี่ยจะลุกขึ้นยังลำบากเลยเห็นไหมฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้อายุสิบแปดนะแต่ตัวใหญ่มาก เห็นไหม ตัวใหญ่ด้วย
นานด้วยทำร้ายอยู่นานนะครับ วันนี้เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้แล้ว
ได้คุยกับน้องคนนี้แล้วนะน้องที่ถูกทำร้ายนะตัวของผู้ชายเสื้อดำที่ทำร้ายน้องเนี่ย
ตำรวจเรียกไปแล้วไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว แม่ก็พาไป แม่เขาบอกว่าลูกชายเขาเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะเหตุการณ์นี้คนที่เห็นคลิปนี่ สลดใจรันทดใจดูฮะ
ค่ะ นานด้วยนะคุณเขียนมาสอน ไม่ใช่ทำร้ายแค่แป๊บเดียว
จนสุดท้ายอะ น้องเสื้อน้ำเงินเนี่ยที่นอนอยู่เนี่ย
ที่พิการแขนสองข้างเนี่ยต้องยอมขอโทษฮะ แล้วเสื้อดำคนนี้มันถึงหยุด ค่ะโอ้โห
แล้วทำร้ายแรงมากเลยนะดูสิคือเสียงตีเสียงตบนี่แบบคือดังออกมาแบบ
ถูกต้องเนี่ยมีเด็กเขาแอบถ่ายไว้ แล้วเขาก็เอาไปแชร์ไปเผยแพร่กัน
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
ท้องที่สพธัญบุรีนะครับพ่อกับแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่พิการแขนทั้งสองข้าง
พาลูกไปแจ้งความ เพราะพ่อกับแม่บอกว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
เห็นคลิปแล้วแบบรับไม่ได้ รับไม่ได้พาลูกชายมาแจ้งความที่สพธัญบุรี
เรื่องถูกทำร้ายร่างกายเอาเรื่องคนที่ก่อเหตุ
เราได้คุยกับน้องที่ถูกทำร้ายนะครับน้องบอกว่าแบบนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันเกิดขึ้น เริ่มจากหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
น้องได้ไปเล่นที่บ้านของรุ่นพี่คนนึงซึ่งเป็นเพื่อนกับคนที่ทำร้ายเขา
เพื่อนกับเสื้อดำคนนั้นซึ่งคนนั้นเนี่ยอายุสิบแปดปี
แล้ววันนั้นนะ น้องบอกว่าน้องก็นั่งเล่นจนถึงช่วงเย็น
แล้วก็ขอตัวกลับบ้านแต่ทีนี้น้องเขาพิการไม่มีแขนสองข้าง
ค่ะตอนที่เขาออกจากบ้านรุ่นพี่เพื่อจะกลับบ้าน
เขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการใช้คอและหัวไหล่หนีบลูกบิดประตู
เพื่อจะบิดลูกบิดประตูออกจากบ้าน แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ค่ะ
พี่เสื้อดำคนนี้นะ เหมือนกับว่าเห็นเขาพิการก็แกล้งเขาเลยตั้งแต่วันนั้น
นะฮะด้วยการใช้มือจับลูกบิดอีกฝั่งหนึ่งของประตูเอาไว้ข้างนอก
เพื่อแกล้งน้องไม่ให้เปิดประตูได้ ปกติต้องใช้คอกับหัวไหล่
ในการหนีบลูกบิดแล้วก็ใช้คอกับหัวไหล่บิดเพื่อเปิดประตู อ่า
แต่ว่าเสื้อดำคนนี้ แกล้งจับอยู่ข้างนอก ไม่ยอมให้เปิด ค่ะ
ฝืนเอาไว้อย่างนั้นนะครับ สุดท้ายครับน้องเขาก็ผลักเขาก็บิดเขาก็ดัน
จนสามารถเปิดประตูออกไปได้แต่พอออกไปข้างนอกเจอเสื้อดำคนนี้
ตีเข่าเลยฮะยืนรออยู่ข้างนอกแล้วตีเข่าเขาที่ลำตัวของน้องเลย
แล้วก็พูดทำนองว่าจะทำไม ค่ะ จะตีเข่าอย่างนี้จะทำไม
น้องบอกว่าตอนนั้นก็โมโหนะ โมโหที่ถูกแกล้งแล้วก็ถูกทำร้าย
ด้วยการตีเข่าใส่ก็เลยพูดสวนกลับไปว่าเดี๋ยวเจอรุ่นพี่เขาแน่
อ่าน้องก็พูดอย่างเงี้ยลักษณะเหมือนกับน้องเขาก็โมโหอะ อ่า อืม
เขาก็รู้ว่าเขาสู้ไม่ได้หรอกเขาก็เลยพูดใส่เอาไว้ว่าเดี๋ยวเจอแน่
เดี๋ยวเจอรุ่นพี่น้องเขาแน่ อ่าแล้วก็แยกจากกันไป ค่ะ อืม
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อหกพฤษภาคมนะครับ กระทั่งเมื่อวานนี้
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามในคลิปที่มีคนถ่ายไว้ได้
น้องบอกว่าน้องเนี่ยไปมีเรื่องกับรุ่นพี่อีกคนนึงอ่า
แล้วนัดไปเคลียร์กันที่สนามเปตองแถวคลองสิบเอ็ดจุดตรงนี้แหละ
เป็นสนามเปตอง น้องมีเรื่องกับรุ่นพี่อีกคนนึงนะ ค่ะ
ไม่ใช่คนเสื้อดำคนนี้นะเสื้อดำคนนี้คือวันที่หกพฤษภาคม
พอไปถึงกลับไปเจอเสื้อดำคนนี้ด้วยนะ
แล้วก็มาพูดจาลักษณะเหมือนกับยุให้รุ่นพี่คนที่น้องเขานัดมาเจอกันมาเคลียร์กันเนี่ย
ต่อยน้องเขาเลยนะแต่ทีนี้น้องเขาก็เหมือนกับพูดจา
เคลียร์กับรุ่นพี่คนนั้นได้รุ่นพี่คนนั้นเขาก็เห็นว่าน้องก็พิการไม่มีแขนอ่อนแอกว่า
เขาก็ไม่ทำร้ายไม่ทำอะไร เขาก็อุตส่าห์เคลียร์กันจบ
ถูกต้องเขาก็โอเคจบกันไปพี่ไม่เอาเรื่องเอาราว
แต่อยู่ นายคนนี้เสื้อดำคนนี้ ตรงเข้ามาเลยฮะ
มาทำร้ายเลยครับ ซึ่งน้องคาดว่าคงจะโมโหแล้วก็เก็บเอาไว้ตั้งแต่วันก่อนที่เจอกัน
ที่มีเรื่องกันที่บ้านหลังนั้นเนี่ยฮะคงจะแค้นอยู่ แล้วก็เนี่ยทำร้ายเขาเลย
เขาก็สู้ไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายต้องยอมขอโทษนะฮะ
ขอโทษ รุ่นพี่เสื้อดำคนนี้ถึงหยุดทำร้ายเขา
นี่ฮะ คนที่ทำร้ายเนี่ยน้องเนี่ย คนที่ทำร้ายน้องที่ไม่มีแขนเนี่ย โอ้โห
ต้องยอมขอโทษนะถึงหยุดนะครับคือน้องวัยสิบสี่ปีบอกว่า
ก็สุดท้ายเขาก็ให้อภัยนะเขาก็ไม่โกรธอะ
แต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าคนที่อายุมากกว่าคนที่ตัวใหญ่กว่า ได้ครับ
คนที่มีกำลังมากกว่า อย่ามาทำร้ายอย่ามารังแก่คนไม่มีทางสู้เลย
ไม่ครับอยู่ดีเขาก็มาต่อยผมเลยครับเขามาต่อยผมร่วงปุ๊บ
แล้วเขาก็เตะหน้าครับแล้วเขาก็ถามเขาบอกว่า เขาบอกว่า

เขาบอกว่า ไหนรุ่นพี่มึงบอกว่ารุ่นพี่มาทืบกูไม่ใช่เหรอ
ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหพี่ผมก็มาคนเดียวผมไม่ได้เอาพี่มาไง
เขาก็เลยต่อยหน้าจังทีหนึ่งเขาบอกว่าผมก็เลยบอกว่า
งั้นผมขอโทษพี่งั้นมึงบอกว่ามึงก็ขอโทษ
ว่าขอโทษครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะ
พี่ก็พวกเดียวกันนะครับแล้วหลังไปหลังมาผมดูคลิปไปครับ
มันก็เกินไปครับผมแบบผมตัวเล็กกว่าผมไม่มีแขนสู้ไม่ได้
ประเด็นนะครับผมก็เลยคิดว่ามันเกินไปแต่ผมไม่ได้อะไรกับเขาครับ
ผมไม่ได้แบบอยากได้อะไรจากเขาครับ ไม่ครับ ไม่ได้โกรธครับ

แค่บอกว่าอย่าทำอย่าทำอีกครับทำกับใครได้พี่
แต่อย่าทำกับคนที่ไม่มีทางสู้อะพี่ นี่ฮะ พ่อกับแม่ของน้องวัยสิบสี่ปีเนี่ย
บอกว่าลูกไม่เคยเล่าให้ฟังนะที่ถูกทำร้ายมาเห็นคลิปก็คือ
เมื่อเช้าวันนี้เพราะญาติส่งมาให้ ญาติเห็นคลิปแล้วส่งมาให้พ่อกับแม่
ตกใจมากตอนเห็นคลิป ตกใจแล้วก็แบบโมโหจนเลือดขึ้นหน้า
ที่ลูกชายเนี่ยซึ่งพิการแขนทั้งสองข้างถูกทำร้ายแบบนี้
ก็เลยฝากไปถึงพ่อกับแม่ของเด็กอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
ขอให้อบรมสั่งสอนลูกให้ดีหน่อย
ไม่รู้เรื่องด้วยตื่นมาถึงจะพี่ชายของแฟน
เขาโทรมาบอกว่าให้ดูคลิป

เครียด

แล้วอยู่มาทำกันได้อย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ วันพุธเนี่ยเขาไม่ได้นั่งตรงนี้นะ
ช่วยสั่งสอนลูกมั่ง รู้สึก

มันเกินไป

แบบทำแบบเด็กกับน้องก็พิการนะครับ

เขาตัวใหญ่กว่าด้วย เขา

นี่ฮะก็เมื่อแจ้งความกันแล้ว

ได้เรียกตัวเด็กหนุ่มที่ไปทำร้ายเขานะครับ

มาเสื้อสีสันสดใสมาเลย
เขาก็ได้พูดคุยกันนะครับ

เจ้าตัวก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
แต่ไม่ยอมพูดถึงเหตุผลว่าทำไมถึงไปทำร้ายเขานะครับ
ตลอดการซักถามสีหน้าก็เคร่งเครียดตลอด
ถ้าสังเกตจากมือไม้เนี่ยแบบ

แม่ที่มาด้วยต้องคอยจับมือปลอบใจตลอดเวลานะครับ
ซึ่งเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีคนนี้
ได้ฝากขอโทษไปถึงน้องวัยสิบสี่ปี
ที่พิการแขนสองข้างนะ
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายอีก

เขาจะไม่ทำร้ายไม่รังแก่อีก

คุณนฤทธิ์ก็เลยถามดูนะครับว่าเออรู้สึกกลัวหรือกังวลไหม
เพราะตอนนี้คลิปในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหมันออกไปแพร่หลายมาก
พูดง่ายก็คือคนเนี่ยแบบจองกระถิ่นกันเต็มเลยจริง
กลัวไหมว่าเออเดี๋ยวจะไปเจอใครที่แบบเขาโกรธแค้นแทนเด็กที่พิการแล้วก็จะมาทำร้ายตัวเองเนี่ย
เสื้อดำในคลิปเนี่ย บอกกับคุณนฤทธิ์ว่ายังไงรู้ไหม บอกไม่กลัว
พูดบอกคุณนฤทธิว่าไม่กลัว แม่เห็นอย่างนั้นแม่ต้องรีบพูดแก้ต่างให้นะฮะ
แม่บอกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกชายเนี่ยสำนึกผิดแล้ว
พี่ยังไม่ทำเลยเลยพี่นะ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น บอสมีอะไรจะขอโทษก้าไหมครับ
ขอโทษเพื่อนลูกขอโทษเพื่อนครับผม มีอะไรจะ

ค่ะลูกใจเย็นลูก ต่อไป

ไม่ทำค่ะ

แต่ว่าคนทำผิดเนี่ยนะ ครับผม
เข้าไปถึงการอารมณ์ชั่ววูบของเรา ไม่เสียหาย

อยู่ใครเขา สนใจติดตาม
โอ้โห แม่กับตำรวจต้องบอกว่าเออขอโทษเถอะขอโทษ
โทษได้ต้องให้แม่พูดต้องให้ตำรวจบอกว่าขอโทษไปเถอะ

กลัวเถอะ โอ้โหนี่ฮะ
แต่ว่าแม่เขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าลูกชายคนนี้คืออายุสิบแปดก็จริงนะ
แต่ว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นมีปัญหาทางอากงอาการอะไรแบบนี้
ต้องไปพบแพทย์อยู่เป็นลูกชายคนสุดท้อง
คือไม่ได้มีอาการทางจิตแต่สมาธิสั้น
ปกติแล้วเป็นเด็กดีคิดว่าที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ยับยั้งอารมณ์ไม่อยู่ ตอนนี้ครอบครัวก็หวาดกลัวมาก
เนื่องจากชาวเน็ตเนี่ยถึงขั้นไปขุดรูปครอบครัวมา
แล้วมีบางคนบอกว่าจะตามมาถึงบ้านเลยอยากฝากบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยไม่เกี่ยว
แล้วก็สัญญาว่าจะอบรมสั่งสอนลูกชายคนนี้ไม่ให้ก่อเหตุแบบนี้อีก
ตำรวจได้นำตัวเด็กหนุ่มคนนี้ไปส่งสารธัญบุรีแล้วนะครับ
ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับสารว่าท่านจะพิจารณาแบบไหนอย่างไรนะฮะ
เพราะว่าอายุเนี่ยสิบแปดก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่แต่ทุกท่านนะฮะที่ดูคลิปนี้
เชื่อว่าท่านอาจจะรู้สึก ไม่พอใจอะ แต่อย่าไปทำร้ายอย่าไปทำอะไรเขานะ โกรธอะ
ครอบครัวเขาด้วยอย่าไปยุ่งอะไรกับเขานะไม่งั้นเดี๋ยวตัวท่านจะกลายเป็นผู้ต้องหาไปด้วย